ส่วนเมื่อวานนี้นะคะเรามาสรุปตัวเลข
เอาเป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ
จำนวนผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
เมื่อวานนี้เพิ่มเยอะมากเลย

ทำให้ยอดสะสมสูงสุดตอนนี้เนี่ยนะคะ

เมื่อวานนี้ค่ะมีการแถลงจากกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่าหลังจากที่มีการประชุมบริหารจัดการ

เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยต่าง
แล้วก็ยังยืนยันว่ายังจะยังคงใช้มาตรการนี้อยู่โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบผู้ป่วยและเสี่ยงมากที่สุดกว่าร้อยละแปดสิบ

ส่วนข้อเสนอให้รัฐบาลประกาศปิดประเทศใน
อนุทินบอกว่ามาตรการที่รัฐบาลใช้อยู่ตอนนี้
โดยให้อำนาจผู้ว่าในแต่ละจังหวัดเป็นผู้ตัดสินใจ
สั่งปิดสถานที่เสี่ยงถือว่าเป็นมาตรการที่เข้มงวดมากที่สุด

ทั้งนี้เองช่วงจังหวะหนึ่งของการแถลงข่าวนะคะ
คุณอนุทินพูดไปและเสียงเริ่มสั่น
หลังจากนั้นพอเริ่มสั่นตาก็เริ่มแดงตามมา
พอตาเริ่มแดงตามมาแล้วหลังจากนั้นมีน้ำ
รินออกมาจากตาดูช่วงนี้กันหน่อยนะคะ

ครับ ขอให้
ขอให้เกิดขอให้มั่นใจในพวกเรา
แล้วเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง

เมื่อวานนี้ประกาศเพิ่ม แปดสิบเก้า ราย

กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยไปก่อนหน้านี้ ห้าสิบเอ็ด ราย
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในสนามมวย สามสิบสอง ราย
เคยไปเที่ยวที่สถานบันเทิงสองราย
กลุ่มสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว สิบเอ็ด ราย
และกลุ่มที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนาในประเทศมาเลเซีย หก รายค่ะ
นี่คือกลุ่มแรกนะกลุ่มที่สองค่ะ
เป็นกลุ่มผู้ป่วยใหม่เลย สามสิบแปด รายได้แก่
กลุ่มผู้เดินทางจากต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ สิบสอง ราย
ในจำนวนนี้มีหลายรายค่ะมีประวัติเดินทางกลับจากการเที่ยวผับ
ในปลอยเปตที่กัมพูชาร่วมกับผู้ป่วยที่เคยยืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้
กลุ่มที่ทำงานหรืออาศัยในสถานที่ที่แออัด
ใกล้ชิดกับคนเยอะหรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติหกราย
รอผลสอบสวนโรคอยู่ ประวัติเสี่ยงเพิ่มเติม ยี่สิบ ราย
ซึ่งมีนางสาวแพรวานิชาพัฒน์ดาราชื่อดังที่เพิ่งประกาศ
ไปเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองใช่ไหมคะ
ไอจีว่าตัวเองได้รับเชื้อโควิดรวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ
สำหรับผู้ป่วยหนักตอนนี้อันนี้ที่น่าเป็นห่วงนะคะ
พบผู้ป่วยหนักเพิ่มสี่รายจากเดิมสามบวกกันแล้วเป็นเจ็ดราย
ซึ่งตอนนี้ทุกรายที่บอกว่าหนักก็คือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและมีผู้ป่วยหนึ่งรายที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะทำให้ยอดสะสมตอนนี้นะคะรวม สี่ร้อยสิบเอ็ด ราย
ผู้ป่วยยืนยันการติดเชื้อในโรงพยาบาล สามร้อยหกสิบหก ราย
กลับบ้านแล้ว สี่สิบสี่ รายเสียชีวิต หนึ่ง ราย
นายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรประธานคณะกรรมการควบคุมโรคยอมรับว่า
ในระยะ สามถึงสี่ วันหลังจากนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อมันจะเพิ่มสูงขึ้น
ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้เลยเราอาจจะดูเราอาจจะฟังแล้วจะน่าตกใจ
แต่มันจะเป็นแบบนี้ สามถึงสี่ วันนับจากนี้ไปรวมวันนี้ด้วยนะคะ
แต่มั่นใจว่าการรักษาและการระงับผู้ติดเชื้อจะควบคุมควบคุมได้
โดยสิ่งสำคัญที่สุดย้ำแบบนี้นะคะ
ไม่ออกไปแพร่เชื้อให้กระจายสู่ผู้อื่น
แม้ว่าคุณจะไม่รู้ก็ตามแต่อยู่ที่บ้านดีที่สุด
บางคนไม่รู้จริงนะสิบสี่วันแรกบางคนไม่ออกอาการด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่รู้คุณก็อยู่ที่บ้าน
แล้วก็เชื่อว่ามาตรการที่กระทรวงทำอยู่ตอนนี้เป็นการเดินมาถูกทางแล้วค่ะ
พูดถึงเรื่องของกรณีที่อาการไม่ออกแล้วก็ไม่ทราบว่าตัวเองไปติดมาจากไหน
ก็คือแพรวานี่แหละล่าสุดแพรวาไม่ทราบจริงนะคะ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่มีเพื่อนเป็นกลุ่มเสี่ยงเลย
แล้วก็ไม่ได้เดินทางไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
สำคัญไม่ได้เป็นไข้ด้วยสามสิบหกกว่ามันเป็นอุณหภูมิปกติด้วยซ้ำไป
กลัวจริงสำหรับเชื้อที่ยังไม่ได้มีการแสดงอาการออกมา
และจากสถิติตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อยากให้อยู่บ้านในพื้นที่ที่อยู่อาศัยจริง
โดยไม่รู้ตัว แล้ว เชื้อจะกระจายเป็นวงกว้างเข้าไปอีก ใช่ ค่ะ แล้วก็

กับครอบครัวที่เราไม่เคยทำก็ได้
เนาะมันจะได้ปลอดภัยนะครับ